ดูข่าวต่อไปนี้ก็อยากถอนหายใจค่ะ
ทำได้แม้กระทั่งคนป่วยผู้หญิงคนนี้นะ

หาหมอเสร็จก็มานอนอยู่ใต้ถุนบ้านตรงนี้
คุณผู้ชมนอนคู่อยู่กับสามีนะ
ตอนกลางคืนปรากฏสามีได้ยินเสียงเมียร้อง
อย่าทำอย่าทำเจ็บลืมตาขึ้นมา
คล่อมอยู่บนร่างของภรรยาค่ะ แล้วสามีก็นอนใกล้ๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะทีนี้โอ้โหไอ้คนร้ายเนี่ยนะ
พอมันเห็นสามีมันก็ตกกระใจวิ่งหนีไปแบบแก้ผ้านั่นแหละค่ะ
กางเกงในทิ้งกางเกงอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนี้
แล้วเนี่ยคุณสืบสกุลดูสิจุดที่เกิดเหตุมันแบบโล่งขนาดนั้นน่ะ
ยังทำได้อะนะคะ อยู่ที่ใต้ถุนบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วคนก่อเหตุดูสิทิ้งเอาไว้มีอะไรบ้าง
กางเกงชั้นในเอ่ยกางเกงขาสั้นสีเทาแถบน้ำเงินตัวนี้
แล้วก็มีรองเท้าแตะคู่นึงมีเงินที่เป็นเหรียญเนี่ย
หลายเหรียญเป็นเศษสตังค์เนี่ยรวมแล้วสิบห้าบาท
มีบุหรี่อีกสองมวล ถามว่าทำไมถึงทิ้งไว้ล่ะ
แม่จะใส่ทันได้ยังไงคะสามีของของคนที่เขาโดนขึ้นคร่อมเนี่ย
เขาอยู่ข้างแบบนั้นมันก็รีบไปเลยค่ะ
ไม่ได้สวมกางเกงไม่ได้สวมรองเท้าตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
ต้องไล่เรียงนะตอน แรก ฝั่งผู้ เสียหาย ที่ตน เมียก็ ให้ไป
คือภรรยาเขาเนี่ยป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
พอมาถึงตอนค่ำกลับมาถึงที่บ้านจะพักผ่อน
แต่ว่าตัวภรรยาเนี่ยไม่มีแรงแล้วไงคะเดินขึ้นบ้านไม่ไหว
เอาทำยังไงดีก็ต้องนอนตรงเตียงใต้ถุนบ้านนี่แหละ
สามีก็คอยดูแลภรรยาอยู่ไม่ห่างนอนอยู่ข้างภรรยา
ทีนี้ก็หลับกันไปทั้งคู่เลยพอมาตอนห้าทุ่มเนี่ย
ได้ยินเสียงภรรยาร้องอย่าทำอย่าทำเจ็บ
พอสามีพลิกไปดูเท่านั้นแหละเอ้าคนร้ายขึ้นคร่อมอยู่บนร่างของภรรยา
สามีตะโกนไปเลยเองทำอะไรวะอย่างนี้
คนร้ายตกใจค่ะก็วิ่งหนีไปเลยทางถนนหน้าบ้าน
โดยในสภาพเปลือยวิ่งหนีไปแบบนั้น ครับ
ทิ้งหลักฐานพวกนี้เอาไว้ค่ะตำรวจก็เก็บหลักฐานนี้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจพวกดีเอ็นเอต่าง

ก็ต้องส่งไปให้หมอตรวจดูร่องรอยการถูกข่มขืน
เพื่อใช้ประกอบหลักฐานทางคดี
ฟังสามีเล่าหน่อยสิคะ

บ่แล้วมันห้องเนี่ยห้องว่า

ข่อยก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังก็ลุกขึ้นมาบ่ได้ว่าซั่น อืม ข่อยเจ็บเราว่าก็บอกเพิ่นไปที่หลัง แล้ว
พอตอนเขาหันไปหาเจอเมียนั่น
มีไผอยู่กับเรา ก็นี่ละเขาก็เสื่องอยู่หันละ อืมแล้วตอนตอนเฮาเอิ้น
อืมเนี่ยค่ะก็วิ่งหนีไปเลยเนี่ยนะ
ทีนี้ทางฝั่งสามีของผู้เสียหายก็บอกอีกด้วยนะ

หมู่บ้านนี่แหละอายุสักสามสิบปีกว่าแล้วก็มีประวัติเสพยาเสพติด
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม คนที่มาก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตของโรงพยาบาล
ผู้ป่วยจิตเวชประจำจังหวัดอุบลด้วย ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบได้เสร็จแล้วปั๊บ ครับ
ก็ตามไปถึงที่บ้านนะไปเจอกับญาติถามญาตินั่นแหละว่าอ้าวนายคนนี้อยู่ไหน
ญาติบอกว่ายังไม่กลับบ้านเลยยังไม่กลับตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้ว
ทีนี้ก็เลยบอกญาติเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกญาตินะบอกว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาที่บ้านเมื่อไหร่
ให้เอาตัวไปพบพนักงานสอบสวนด้วยนะเดี๋ยวจะได้สอบปากคำต่อ
คือถ้าเกิดไม่ได้ทำอย่างน้อยก็จะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อันนี้ตอนนี้ยังตามอยู่นะยังหาตัวไม่เจอนะคะ